มาดูเรื่องของหน่วยซิลครับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
วันนี้ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สี่สิบหก
ก็ปรากฏว่ามีทั้งทหารและตำรวจมาสมัครมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าย่อมมีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ
ไปจอบประเด็นจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ผู้สมัครเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจากทุกเหล่าของกองทัพ
รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นเรือยนต์เพื่อเดินทางไปยังเกาะพระ
สถานที่กำเนิดหน่วยซิลหน่วยรบพิเศษทางเรือ
ที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งภารกิจในทะเลทางอากาศและลาดตระเวนชายฝั่ง
ก่อนเข้าสู่สนามจริงการทดสอบวันแรกผู้สมัครทุกคนต้องผ่านด่านทดสอบที่สุดหิน
คือดึงข้อ เจ็ด ครั้งไม่จำกัดเวลา ลุกนั่งหรือซิทอัพ สี่สิบห้า ครั้งในเวลา สอง นาที
ยึดพื้น สามสิบ ครั้งในเวลา สอง นาที วิ่งกลับตัว สามร้อย หลาในเวลา ห้าสิบห้า วินาที
และวิ่ง หนึ่งพันหกร้อย เมตรในเวลา เจ็ด นาที
เมื่อสมัครมาแล้วก็ต้องลุยเต็มที่ เพราะไม่มีใครเก่งในชั่วข้ามคืน
ด่านนี้ไม่ง่าย ด้วยระยะทางและอากาศที่ร้อนละอุทำให้ผู้สมัครที่ทำเวลาไม่เป็นไปตามเกณฑ์รวม สิบเจ็ด คน
จากกองทัพเรือ สิบห้า คน และต่างเหล่า สองคน และบางคนก็เกิดอาการบาดเจ็บระหว่างวิ่งรอบสุดท้าย
สำคัญคือว่ายน้ำเท้าเปล่า
วระยะทางหนึ่งไมล์ทะเล หนึ่งพันแปดร้อย เมตร
ในเวลา ห้าสิบห้า นาทีในวันพรุ่งนี้

เจ็ดครับ ห้าสี่เจ็ด ตั้งตั้งตั้งไว้เท่าไหร่ ตั้งไว้หกนาทีครับ หกนาทีโอ้ยก็ได้เกินเป้าดิ เกิน สองคนเลย เข้าพร้อมกันป่ะเมื่อกี้ เอาอะไรๆกัน เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง เกินครับ วิ่งนำเลย สี่คนเลย ไล่ๆกัน

ท้องอยู่ ครับ ด่านสุดท้ายของวันนี้ คือผ่านหมดตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนบ่ายเลยใช่ไหม อืมรู้สึกไง ครับ

นื่อยแล้วครับ มีมีเพื่อนเราที่เวลาอะไร
ลาห้านาทีห้าสิบห้าครับ ห้านาทีห้าสิบห้า พอใจไหม พอใจแล้วครับ

พอใจแล้วครับ เราลุ้นเกือบไม่รอด เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนทางโค้งครับ หมดแรง แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่ายน้ำครับ
ต่อไปครับ ว่ายน้ำนี่กังวลไหม ว่ายน้ำกังวลนิดนึงครับ

เป้าหมายของว่าที่นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมมีความแตกต่างกันในหลายมิติ
บางคนแบกรับความกดดันจากหน่วยงานต้นสังกัด
แบกรับความคาดหวังจากครอบครัว
ขณะที่บางคนต้องการเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองในทุกด่านการฝึก
เพื่อนำทักษะมาพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์และประชาชน